ตามต่ออีกหนึ่งความคืบหน้าสำหรับกรณีอุ้มฆ่าเสียสุชาติที่จังหวัดกระบี่นะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยมีการออกหมายจับไปก็หลายคนทยอยเข้ามอบตัว
สองรายล่าสุดคือเมื่อวานนี้คือกิบหลีกับบังหนีนะคะมามอบตัวเรียบร้อยแล้วแต่ให้การภาคเศษ
บังหนีเนี่ยบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาแค่ขุดหลุมฝังศพส่วนกิบหลีเนี่ยที่โดนซัดทอดว่าเป็นคนใช้ปืนกระบอกของเอ่อบังฟิศเนี่ย
ครับมายิงเสียสุชาติจนเสียชีวิตเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอืมไม่ได้ยิงและไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ
นี่คือบรรยากาศตอนที่ทั้งกิบหลีแล้วก็บังหนีเนี่ยถูกฝากขังอยู่นะคะ ครอบครัวและญาติญาติก็นำอาหารเครื่องดื่มมาเยี่ยมอะค่ะ
ก็เอาของโปรดมาเยี่ยมทั้งคู่เลยนะคะเขาบอกว่ามีข้าวมันไก่มีข้าวเหนียวมะม่วง
แล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะก็มีการพูดคุยกันกับผู้ต้องหาผ่านห้องขังประมาณสิบนาทีด้วย
ในจำนวนครอบครัวที่มาเยี่ยมเนี่ยมีลูกสาวของกิบหลีวัยสองขวบเดินทางมาเยี่ยมพ่อด้วยนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับหลานสาวของกิบหลีและบังหนีค่ะ
คือวันนี้ครอบครัวมาเยี่ยมแล้วก็พยายามถามนะถามทั้งกิบหลีแล้วก็บังหนีว่า
มันเกิดอะไรขึ้นทำจริงหรือเปล่าทำจริงอย่างที่ถูกกล่าวอ้างไหม
ทั้งคู่ตอบเหมือนกันเลยนะคะว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องและไม่เกี่ยวข้องกับการลงมือฆ่าเสียสุชาติเลย
ฝั่งกิบหลีค่ะนายสุรชัยเริงสมุทรนะคะปฏิเสธเลยบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็หันไปพูดกับลูกสาววัยสองขวบที่มาเยี่ยมพ่อค่ะ
บอกว่า พ่อไม่เกี่ยวนะลูกพ่อไม่ได้ทำรอพ่อนะเดี๋ยวพ่อจะกลับไปหา
แล้วก็บอกกับญาติญาติเลยนะคะว่าเสียใจมากที่บังฟิศน้องชายเนี่ย
ทอดว่าตัวเขาคือคนยิงเสียสุชาติไม่คิดเลยว่าน้องชายจะทำกับเขาแบบนี้
นี่คือสิ่งที่กิบหลีพูดนะคะครับส่วนบังหนีค่ะก็บอกกับญาติญาติเหมือนกันเลยว่า
เขาไม่รู้เรื่องไม่ได้เป็นคนฆ่าเสียสุชาติด้วยแค่ไปช่วยขุดหลุมฝังศพเท่านั้น
เพราะตอนที่ไปถึงจุดฝังศพก็เห็นเสียสุชาติเสียชีวิตไปแล้ว
รู้สึกเสียใจที่ต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
ก็ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่บอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้อยู่
ในตอนที่ว่าเขาฆ่ากันเขามารู้ตอนคือเขาฆ่ากันไปแล้วแล้วก็ขึ้นไปช่วยกับ
บังกิบหลีพูดค่ะแกบอกว่ายังไงก็จะสู้กันในชั้นศาลอีกที
แกบอกว่าแกขึ้นไปก็เขาผู้เสียชีวิตเสียแล้วค่ะ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะเขาแค่เขาแค่บอกแค่นั้นค่ะว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิง
ตามที่บังฟิศให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าผู้ต้องหาในในคดีของการอุ้มฆ่าเสียสุชาติเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม
มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มมือสังหารก็คือกลุ่มคนฆ่าสี่คน
บังฟิศบังลิฟต์บังหนีกิบหลีแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่ถูกเกณฑ์มาช่วยกันขุดหลุมกลบหลุมฝังต่างนานานะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะตำรวจสภอ่าวนางก็นำตัวกิบหลีกับบังหนีออกมาจากห้องควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่นะคะ
ทีมข่าวเราคุณนฤทธิ์ก็คือมีโอกาสได้ได้เจอ ได้มีการสอบถามทั้งกิบหลีและบังหนีว่า
อยากจะพูดอะไรอยากจะขอโทษอะไรกับครอบครัวของผู้ตายไหม
บังหนีเนี่ยไม่พูดอะไรสักคำก้มหน้าก้มตาเดินขึ้นรถควบคุมตัวไปเลย
แต่กิบหลีค่ะมีความในใจอยากจะบอก
ศพใช่ไหมครับ พี่ครับพี่ครับพี่ครับ มีอะไรอยากขอโทษไหมครับพี่
ผมไม่รู้ครับผมตรงนี้
พี่คิดยังไงบ้างที่ที่บังฟิศเขาให้ข้อมูลนะครับ มีอะไรอยากขอโทษไหมพี่?
มีอะไรอยากจะขอโทษไหมครับ ผมไม่ได้ทำครับผม ครับ
ครับผมไม่ได้ยิงนะพี่เนาะไม่ยิงครับครับ คือกิบหลียืนยันค่ะว่า
ผมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องและไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ได้เป็นคนฆ่าตามที่ถูกบังฟิศซัดทอด
ครับ ผมไม่ได้เป็นคนไปแย่งปืนจากมือบังฟิศแล้วยิงเสียสุชาติอีกสามนัดจนเขาตาย
แต่ถ้าคุณผู้ชมจำได้บังฟิศมามอบตัวเนี่ย
ฟิศก็ให้การว่าเขายิงไปสามนัดเสียสุชาติยังไม่ตาย
กิบหลีพี่ชายเอาปืนจากในมือเขาไปยิงลั่นต่ออีกสามนัดจนเสียสุชาติตาย
ซึ่งก็ตรงกับคำให้การของบังลิฟต์ก่อนหน้านี้ที่มามอบตัว
แล้วก็ให้การซัดทอดกิบหลีแบบนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง เมื่อวานเนี่ยบังลิฟก็ถูกนำตัวไปฝากขังแล้วนะคะ
แล้วก็ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกตอนที่เขามามอบตัวเลยว่า
คนที่ยิงเสียสุชาติมีสองคน คือบังฟิศเป็นคนยิงสามนัดแรกด้วยอาวุธปืนสั้นที่เบาะหลังรถเก๋ง
ส่วนอีกคนก็คือกิบหลีนี่แหละที่ไปแย่งปืนจากบังฟิศมาแล้วยิงซ้ำอีกสามนัด
รวมทั้งหมดเป็นหกนัดจนทำให้เสียสุชาติเนี่ยเสียชีวิต
และบังลิฟต์เนี่ยเป็นคนบอกเองว่า เขาเป็นคนเก็บปลอกกระสุนปืนที่ทั้งสองคนยิงไปทิ้งด้วยตัวเอง
ทางพนักงานสอบสวนในคดีบอกแบบนี้นะคะว่าผู้ต้องหาจะให้การอะไรนั่นเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
เขามีสิทธิ์ที่จะให้การมีสิทธิ์ที่จะกล่าวอ้างหรือว่าให้เหตุผลได้
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานและพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ในคดีนี้มากๆ
เอาแบบนี้เดี๋ยวไปสู้กันในกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกัน
คดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาหลักหลักมีอยู่สี่ห้าคนค่ะนะฮะ
มามอบตัวหมดแล้วนะครับบางคนก็ถูกจับได้บางคนก็มาขอมอบตัวเลยในฐานะเป็นพยาน
ใช่ค่ะ ซึ่งตามปากคำของผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มแบบนี้
ค่ะ ทีมอุ้มฆ่านี่พี่น้องกันหมดนะฮะ บังฟิศกิบหลีบังหนี บังลิฟนะ
แล้วก็ บางพ่อ บางพ่อนี่เป็นคนเลี้ยงวัวชนของบังฟิศ บังฟิศเนี่ยมามอบตัวก่อนกิบหลีกับบังหนี บางพ่อ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะบังฟิศบอกว่าผมยิงเสียสุชาติจริงแต่ว่าหลับตายิงเพราะผมกลัว
อืม มันก็เลยไม่โดนพี่ชายผมคือกิบหลี ก็เลยมาแย่งปืนแล้วก็เอาไปยิงเอง
สามนัด เสียสุชาติก็เลยเสียชีวิตแล้วก็ช่วยกันขุดหลุมฝังศพฝังรถ แต่ว่าบังลิฟเนี่ย ค่ะ
นายอาลิฟที่มามอบตัวก่อนหน้านี้ ไปจำลงจำลองเหตุการณ์เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่สารภาพนะ ใช่ค่ะ ใช่ค
บังฟิศไม่ต้องทำแผนเพราะว่าเขาปฏิเสธข้อหา กิบหลีกับบังหนีก็ปฏิเสธข้อหาก็ ค่ะ
ต้องทำแผนฝากขังเลยแต่นายอาลิฟต์หรือว่าบังลิฟต์เนี่ยสารภาพก็ไปจำลองเหตุการณ์หน้า
สถานีตำรวจเอาลงเอารถอะไรมาเนี่ยฮะภาพเนี้ย บังลิฟบอกคนยิงคือบังฟิศนั่นแหละ ไม่ได้โทษกิบหลงกิบหลีอะไรเลย

ใจมากเลยทำไมทำกันแบบนี้ ส่วนคนอื่นอื่นเนี่ยบางคนบอก
ว่าเขาก็คือเด็กวัยรุ่นแถวนั้นอะค่ะบังฟิศนี่เขาก็นอกจากมี
ร้านขายของชำรับซื้อขี้ยงขี้ยางเนี่ย มันมีเรื่องของยาเสพ
ติดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็เรียกเด็กแถวนั้นมา มาช่วยกันฝังหน่อย ค่ะ
ช่วยกันขุดหลุมหน่อย กลบหลุมหน่อยช่วยกันกลบหลุมหน่อย อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะหลายกลุ่มวัยรุ่นต่าง
ทีนี้มีพยานปากสำคัญคนหนึ่งเขาให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าหลังจากที่บังฟิศกับพวกเนี่ย ลงมือฆ่าเสียสุชาติ
แล้วเอาศพไปจะไปฝังที่สวนยางพารา อันนี้คือศพนะฮะ ค่ะ
แต่รถเนี่ยจะไกลไปอีกสักเจ็ดร้อยเมตร จะเป็นพื้นที่สวนปาล์มน้ำมัน ค่ะ
รถที่ไปฝังแต่ศพเนี่ยจะเป็นพื้นที่สวนยางพารา
พยานคนนี้บอกว่า ตอนที่จะเอาไปฝัง พวกบังฟิศ ไปเชิญหมอคนหนึ่งมา
ชื่อว่าหมอรัฐ เป็นคนที่มีวิชาอาคมเก่งกล้าทางศาสนาทางอิสลาม
เพื่อมาทำพิธีสะกดวิญญาณเสียสุชาติ นี่เราก็พยายามไปหานะฮะ
วันนั้นคุณสุชาดาลงพื้นที่ไปแต่ว่าไม่เจอตัวหมอรัฐ
แต่เธอบอกรู้สึกแปลกเหมือนมีคนจ้องตลอดเวลาเลย
นี่ครับ คือพยานเนี่ยบอกว่าหมอรัฐเนี่ยเอาด้ายสายสิญจน์สีขาวที่ข้อมือขวาของผู้ต้องหา
เอามาผูก ให้เอามาผูกไว้ ให้ ผูกไว้ให้ ใช่
คือเหมือนสะกดวิญญาณแล้วก็แจกสายสินสีขาวให้กับผู้ต้องหาทุกคน
ผูกไว้ที่ข้อมือข้างขวาเพื่อป้องกันไม่ให้ศพเสียสุชาติหรือวิญญาณเนี่ยมาตามติด
ซึ่งถ้าดูเนี่ยค่ะตอนที่เข้าควบคุมตัวผู้ต้องหาทุกคน
ทุกคนมีสายสินสีขาวอยู่ที่ข้อมือขวาหมดเลย
นี่เห็นไหมฮะจะมีเลยเขาบอกหมอรัฐนี่แหละเอามาผูกให้
ฟิตก็มี เห็นไหมเพื่อป้องกันวิญญาณเสียสุชาติตามอาฆาต

นี่นะฮะ เมื่อวานนี้ที่เราได้คุยกับครอบครัวของเสียสุชาติ
หลังจากทราบข่าวว่านี่เห็นไหมนี่ก็มีคนนี้ก็มี

เพราะว่าครอบครัวบอกว่าตอนนี้เสียสุชาติเนี่ยศพเนี่ย
สวดสองคืนแล้วก็ฝากเอาไว้ที่โรงพยาบาล

จะไม่ทำพิธีอะไรทั้งสิ้นจะไม่เผาจะไม่ทำพิธีตามหลักอะไรทั้งสิ้น
จนกว่าจะจับผู้ต้องหาได้ครบทั้งหมด

จับได้ครบหมดแล้วเมื่อวานเราไปคุยด้วยเนี่ย
ครอบครัวของเสียสุชาติบอกว่า
อาจจะต้องเชิญคนที่เขามีวิชาอาคมทำพิธีได้เนี่ย
มาทำพิธีให้ด้วยเพราะว่ารู้ข่าวมาว่า
พวกผู้ต้องหาคือพวกบังฟิศเนี่ย
ได้ทำพิธีสะกดวิญญาณอะไรพวกนี้ไว้ด้วย
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านของหมอรัฐอีกครั้งนะครับในวันนี้
เพื่อจะไปสอบถามความจริงที่เกิดขึ้น
บ้านหมอรัฐอยู่ห่างจากหมู่บ้านขึ้นไปบนเขาระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตร
รถนี่เข้าไปไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมครับ

ขี่จักรยานยนต์หรือว่าจะเดินเท้าขึ้นไปเท่านั้น
ก็ต้องเดินผ่านสวนยางพาราผ่านต้นไม้ใหญ่นะฮะ
กว่าจะเข้าไปถึง ไปถึงบ้านหมอรัฐ
ประตูก็ปิดเงียบไม่เจอใครไม่มีใครอยู่เลย
ข้าวของเครื่องใช้เหมือนกับไม่ได้ถูกใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่เคยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
เตือนไว้เลยล่ะ บอกว่าอย่าไปจับต้นไม้ต่างที่อยู่รอบบ้านหมอรัฐนะ
เพราะหมอรัฐเนี่ยเขาจะทำพิธีเสกของบางอย่างใส่ต้นไม้ที่อยู่บริเวณบ้าน
เหมือนกับเป็นการเสกให้ต้นไม้มีชีวิตคอยดูแลบ้านให้
นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ ทีมข่าวเราไปก็ต้อง พยายามไม่ไปโดนอะไรทั้งสิ้นนะครับ
คุณนฤทธิ์ก็หาเครื่องรางของขลังพกติดตัวให้อุ่นใจไว้ก่อนนะ
มีเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดมีเบี้ยแก้อะไรพวกนี้ด้วย
ตามความเชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับ ว่าจะป้องกันพวกคุณไสยมนต์ดำสิ่งชั่วร้าย
สำรวจรอบบ้านเนี่ยคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าพอไปดูเนี่ยตกใจนะฮะ
ไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง อยู่ห่างจากบ้านหมอรัฐสักสิบห้าเมตร
คือมันมีลวดลายคล้ายคล้ายกับรูปหน้าคนอะ
นี่เห็นไหมเดี๋ยวหยุดหยุดภาพไว้หน่อย
มีลักษณะแบบ นี่เหรอคะ

ภาพภาพต้นที่หนึ่งเนี่ยมีความแบบมีเห็นตาสองข้างแล้วก็ปากเนอะ
มีคิ้วมีตามีปากแบบนี้ต้น ที่สอง ก็ อันที่สอง
ออกไม่เหมือนหน้าคน ถ้าจะมองอย่างนั้นนะอ่าถ้าจะ เป็นเอเลี่ยน

อย่างนี้ดูนะฮะต้นแรกต้นที่สองนะครับ
แล้วก็เหมือนผู้หญิงผมยาวก็ ใช่ไหม แล้วแต่คน ดูไม่ออกอะ ดิฉันดูไม่ออก
แต่อันถ้าถ้าต้นแรกเนี่ยถ้าต้นแรกเนี่ยยังพอเห็นว่า
เหมือนตาคนแล้วก็เหมือนปากคน
แต่ต้นหนึ่ง มันก็ลายต้นไม้ไหมคุณ
มันมีต้นไม้ลักษณะแบบเนี้ยคือคือมันจะหันหน้า
เข้าบ้านหมอรัฐทุกต้นนะ ที่คุณนฤทธิ์บอกนะ
เหมือนกับที่ชาวบ้านบอกเลยว่าไปแถวนั้นอย่าไปเดินไปจับไปถูกอะไรต้นไม้เขานะ
เหมือนกับเขามีวิชงวิชาแล้วก็ให้ต้นไม้เนี่ย
เป็นคนคอยดูแลอะไรบ้านให้เขาเนี่ย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าบ้านของหมอลักษณ์นะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าหมอรัฐคนนี้นะครับเป็นหมอผีหรือว่าเป็นหมอที่
มีความเชี่ยวชาญทางด้านศัยเวทนะครับมีชาวบ้านแล้วก็มีพยานนะครับ
บอกว่าหลังจากที่บังฟิศและพวกก่อเหตุเสร็จนะครับ
ได้เข้ามาให้หมอรัฐคนนี้นะครับทำสายสิญจน์ให้
แล้วก็ทำพิธีสะกดวิญญาณนะครับแต่วันนี้มาตามตัวบ้านหมอรัฐนะครับ
ไม่เจอใครนะครับ ชาวบ้านยังบอกอีกนะครับว่า
เวลาเดินทางเข้ามาเนี่ยให้ระวังว่าบริเวณตามต้นไม้เนี่ย
เขาว่าหมอรัฐเนี่ยทำของหรือว่าทำมนต์ดำ
ไว้นะก็กันคนที่จะบุกรุกเข้ามานะครับ
เนี่ยฮะบริเวณต้นไม้เขาบอกว่าจะมีการทำของใส่
แล้วก็จะมีรูปคล้ายๆเป็นตาต้นไม้ที่เหมือนหน้าคนนะครับหากคุณผู้ชม ลองซูมเข้าไป
ดูนะฮะนี่นะ คุณผู้ชม ดูได้ดีนะครับ บริเวณต้นไม้จะมีรูปหน้าคนนะครับ
ซึ่งมีมีตาสองข้างมีปากนะครับ
ต้นไม้ต้นนี้หันหน้า เข้าทางด้านบ้านของ
หมอรัฐเลยนะฮะซึ่งชาวบ้านบางคนเขามีความเชื่อนะครับว่า
น่าจะเป็นสิ่งที่หมอรัฐทำขึ้นนะ
ระหว่างที่คุณนฤทธิ์เดินสำรวจพื้นที่
ท้องฟ้าที่แบบแดดจ้าจ้านี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมี
ลมพัดแรงแล้วฝนตกลงมา
ก็เลยต้องกลับก่อนดีกว่า เพราะเราไม่เจอเจ้าของบ้านด้วย
ยังไงต้องขออนุญาตเขาก่อนนี่ฮะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องตามธรรมชาติก็ได้ใช่ไหมฟ้าฝน ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีฝนตกทั่วอยู่ทุกพื้นที่นะถ้าดูจากพยากรอากาศต่างๆนะคะ
นาริสก็กลับก่อนดีกว่ารีบกลับก่อนดีกว่า อืม
กลัว ผมกลัวอะไรบอกกลัวเปียก อ๋อกลัวเปียกนะ
เอารถเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวต้องไปทำข่าวต่อ อ่าใช่ค่ะ
ไม่งั้นก็เดี๋ยวลำบากอีก อ่าเผื่อหมอรัฐมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมก็
บอกได้นะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลตามรายงานของ ค่ะ
ชุดสืบสวนสอบสวนใช่ค่ะว่ามีพยานปากสำคัญบางคนเนี่ย
เขาบอกว่า ช่วงที่บังฟิศกับพวกเนี่ย เขาซัดทอดแหละอืม
จะเอาศพเสียสุชาติไปฝังเนี่ยไปได้สายสินจากหมอรัฐมาในการพันข้อมือ
เหมือนกับป้องกันวิญญาณตามอาฆาตหรือจะมีหมอคนไหนก็ไม่รู้
หมอรัฐอยากจะชี้แจง ก็มาชี้แจงกับเราได้เพราะว่าจริงๆเราก็พยายามไปถาม
ชาวบ้านเหมือนกันว่าเออหมอรัฐนี่เขามีชื่อด้านนี้จริงไหมอะไรยังไง

ก็ไปเจอในอื่นช่วยหวังนะคะวัยหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่า
คือหมอรัฐเนี่ยแกขึ้นชื่อเรื่องศัยศาสตร์จริง

ขึ้นชื่อเรื่องศัยศาสตร์อิสลามจริง
ชาวบ้านที่เขาเคารพสัทธาเดินทางไปหาที่บ้านให้ทำพิธีให้ก็มีเยอะ
แต่สำหรับกรณีของการอุ้มฆ่าเสียสุชาติเนี่ย
ที่ว่าหมอรัฐแกเป็นคนไปทำพิธีสะกดวิญญาณเสียสุชาติ
แล้วก็ให้สายสินกับกลุ่มคนก่อเหตุ
เรื่องนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

น้องเล่อยู่แถวน้องเล่แล้วนะครับ
ไม่ก่อยตาเลย เออไม่ค่อยได้รู้เรื่อง
ครับ โอ้แต่เขาก็แก่แล้ว แก่มาก

ถ้าคนเชื่อก็คนนั้นก็ไปหาแกได้แต่ว่าแต่ก่อนแต่ก่อนแรกกันนะเนาะ ครับพ่ออืมอืม
แต่ว่าไม่รู้แกอยู่ตรงไหนตอนนี้ครับ ครับไม่รู้ เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือก็เอาเป็นว่าไม่รู้แหละว่าหมอรัฐเนี่ยไปทำพิธีให้ในคดีนี้จริงไหม
แต่ถ้าปกติถ้าพูดถึงหมอรัฐเนี่ยหลายคนก็จะรู้ว่าแกขึ้นชื่อเรื่องศัยศาสตร์อิสลาม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เขามั่นใจก็คือว่าหลังจากที่ผู้ต้องหาทั้งหมดเข้ามอบตัวแล้ว
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยชาวบ้านทุกคนถอนหายใจกันเฮือกใหญ่เลยค่ะ
โล่งอกเพราะรู้สึกว่าเออไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงแล้วเพราะก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเมื่อไหร่
ก็ขอบคุณตำรวจด้วยละกันที่ก็ทำงานค่อนข้างไวนะคะที่ทำให้ผู้ต้องหาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการกดดันการตามจับหรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกันหมด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือการขยายผลคลี่คลายคดี นะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย ค่ะ
พฤติกรรมของผู้ต้องหาคนต่างเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ใช่ค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าจะปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่เนี่ยยืนยันในพยานหลักฐานเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่ได้มา
ว่าสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาทุกคนได้ ส่วนใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องจริงก็จะกันเป็นพยานกันต่อไปนะครับ